อะมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงจริงค่ะ
บอกเลยว่าสำหรับพระเอกคนนี้ณเดชน์คุกิมิยะ
คิดถึงใครอีกแล้วก็ไม่รู้โพสต์เอาไว้ในไอจี
คุณขาไม่ต้องเดาหรอกค่ะเขามีอยู่คนเดียวที่เขาจะคิดถึงนะคะ
น้องยาย่าแหละนะคะนี่คือภาพประกอบความคิดถึงของเขา
ณเดชน์เขาประกาศกล้าวเอาไว้เลยแค่คิดถึงยังไม่พอ
คุณผู้ชมสังเกตในแคปชั่นนะรูปหัวใจพลุบพรับไปหมดเลย
แล้วจากความคิดถึงเนี่ยคุณผู้ชมพี่ณเดชน์เขาต้องการสื่อถึงใคร

เจ้าเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่อยู่ด้านหลังพี่ณเดชน์นี่นะ

ที่พี่ณเดชน์เขาซื้อให้น้องเมื่อวันเกิดปีนี้

เท่านั้นแหละได้รับคำตอบกันเนาะ
นอกจากน้องยายาคนสวยของเรานะคะก็ขอแซวนิดนึงแล้วกัน
ภาพนี้นะคะพี่ณเดชน์เนี่ยยิ้มกว้าง

แล้วเพื่อนในวงการบันเทิงมาแซวกันด้วยนะ

ใช่ไหมกับมะเขียวมะเขียวเนี่ยถึงกับต้องเข้ามาแซวบอกว่าเออแซวด้วย
รักของคู่นี้นะคะรวมไปถึงพี่รัศมี
มาวาวอีสานเลยจ้า น่ารักดี ค่ะ
เป็นโมเมนต์น่ารักเนาะ ใช่ค่ะจากที่ณเดชน์นะคะไปต่อที่พี่เวียค่ะ
คนนี้เพิ่งกลับมาจากถ่ายหนังเนาะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงกักตัวกันอยู่โอ้โหมันนานแล้วเนาะ
หลายวันที่ไม่ได้เจอกันและนี่บอกเลยว่ากลับมายังไม่ทันถึงสัปดาห์อาการออกแล้ว
คือคิดถึงทนไม่ไหวอีกแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้พี่เวียเขาออกตัวแรงแบบไม่ติดเบรกเลยค่ะ
วันอะไรคะเฉลยไหมวันคิดถึงไง
และยังไม่หมดนะเขาบอกว่าคิดถึงทุกวันด้วย
เขากลับมาไทยได้ไม่เท่าไหร่คุณค่ะก็รีบทำคะแนนเลยหลายคนแซวนะ
เราก็รอให้พี่เวียเนี่ยกักตัวครบสิบสี่วันรอภาพคู่นะ
เพราะว่าคนมันคิดถึงไปกันหลายเดือนอะเนาะ
จะได้เจอกับน้องเบลล่านะเพราะว่าน้องเบลล่าก็น่าจะคิดถึงพี่เวีย
ไม่แพ้พวกเราเลยนะคะเอามาฝากกันเนาะให้หายคิดถึงค่ะคุณผู้ชม
ตอนไปเบลล่าก็ไปส่งด้วยนะคะตอนขากลับยังไม่เห็นโมเมนต์ได้มารับนะคะ
เพราะว่ากักตัวอยู่ก็รอดูอยู่นะคะ